สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐค่ะ สวัสดีค่ะ
เวลาดีแบบนี้เจอหน้าเราสองคนแน่นอนมีข่าวบันเทิงมาเสิร์ฟแน่นอนนะคะ
วันนี้อยู่กับพลอยแล้วก็เชอรี่ค่ะ ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ข่าวแรกของเราในวันนี้อยากจะพาคุณผู้ชมไปติดตามข่าวของหนุ่มอเล็กธิรเดชกันก่อนนะคะ
วันนี้มีอะไรมาให้อัปเดตไปดูใบหน้าหล่อของเขากันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ต้องบอกว่าต้อนรับเที่ยงนี้นะคะกับหนุ่มหล่อหน้าตีของเราค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีนะคะที่ทำให้พระเอกหน้าตีอเล็กธีรเดชยิ้มออกด้วยความโล่งอก
หลังจากที่ตำรวจจับคนร้ายที่งัดร้านอาหารย่านลาดพร้าวที่เจ้าตัวร่วมหุ้นทำกับเพื่อน
วาดทรัพย์สินไปหลายแสนบาทได้สำเร็จไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองนะคะ
โดยพบว่าคนร้ายเนี่ยเป็นนักมวยตกอับซึ่งหนุ่มอเล็กก็บอกว่ารู้สึกโล่งอกโล่งใจที่ได้ของมีค่าคืนมา
และแม้ว่าเจ้าตัวกับเพื่อนจะไม่อยากเอาเรื่อง
แต่เป็นเพราะว่าคดีนี้เป็นคดีอาญาก็เลยทำให้ยอมความไม่ได้
ต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจต่อไปค่ะ
ถือว่าโชคดีที่จับได้ครับผมเพราะว่ามันก็มีของที่ที่ไม่เกี่ยวกับร้านนะฮะ
เป็นเครื่องดนตรีของเพื่อนเล็กที่มันราคาค่อนข้างจะแพงอยู่แล้วก็ได้คืนมา

มันก็เป็นเรื่องของตำรวจแล้วฮะอันนี้เล็กก็ไม่ได้ไม่ได้ไปก้าวไก่แล้ว
เพราะว่าเขาก็เขาก็ลำบากเขาคงไม่ได้ จู่ก็แบบอยากทำไม่ดีหรอก
เขาคงจะมีอะไรสักอย่างที่ทำให้บีบบังคับให้เขาต้องทำแบบนั้นนะ

แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นคดีอาญามันรู้สึกมันจะยอมความไม่ได้
คนอะไรหน้าตาดีแล้วยังใจดีอีกด้วยนะคุณนะ
ส่วนเรื่องที่น่ายินดีอีกหนึ่งเรื่องนั่นก็คือ
พระเอกหนุ่มเตรียมย้ายเข้าบ้านหลังใหม่มูลค่ากว่าสิบล้านบาท
ในช่วงต้นเดือนมีนาคมตามเลิกที่วางเอาไว้นะคะ
หลังจากที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจทำงานเพื่อบ้านหลังนี้มานาน
พร้อมกับปฏิเสธว่ามูลค่าไม่ได้สูงถึงสิบห้าล้านบาทอย่างที่เป็นข่าวค่ะ

เสร็จหมดแล้วทุกอย่างเหลือแค่วันที่เข้าไปอยู่
เราก็เรื่องมากพ่อก็เรื่องมากช่างก็เรื่องมาก
ทุกฝ่ายเรื่องมากหมดครับมันก็เลยมันก็เลยค่อนข้างจะแบบ
ยังไม่เสร็จสำเร็จสักทีอะไรอย่างนี้ตอนนี้ก็เหลือแค่สนามบาส
ไม่น่าบานนะถ้าเกิดบานพ่อต้องบ่นแล้ว
ถึงครับแต่ว่าก็ไม่ได้ ไม่ได้

สิบหลักสิบครับหลักสิบ
ไม่ถึงสิบห้ามั้งไม่น่าถึง
ไม่ถึงสิบห้าล้านก็แค่สิบสี่ล้านเองหรือเปล่า
เขาก็ยังไม่ได้เคาะตัวเลขมาคุณว่าเท่าไหร่กันแน่นะคะ

ดิฉันเคยไปยืนถ่ายรูปหน้าบ้านเขา